ศึกษาสาวไทยโดนทำร้ายร่างกายชิงทรัพย์อีกแล้วที่สหรัฐอเมริกา

มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยคุณผู้ชมดูนะ

ลากมาที่ชาญชาลาครับคุณผู้ชมครับ

หลังจากนั้นมันได้กระเป๋าแล้วมันก็วิ่งหนีไปที่ฝั่งเดิม
เป็นผู้ชายผิวสีรูปร่างใหญ่เดินเข้าสถานีรถไฟใต้ดิน
ในวันก่อเหตุมาลงอินสตราแกรมฮะ
เพื่อให้ประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแส
คือผ่านไปเดือนกว่าแล้วมันยังไม่มีความคืบหน้า
นี่ดูหน้าดิดูหน้าดิ ยับเลยฮะ

โอ้โหต่อยทั้งโหนกแก้มแล้วก็ต่อยแบบเขา

ครึ่งปากครึ่งจมูกและนี่ที่ต้นขาของเธอ
เพราะผู้เสียหายอยากจะให้เป็นข่าว
เผื่อจะได้กระตุ้นจากเมืองไทยไปสู่มหานครนิวยอร์ก
ตำรวจนิวยอร์กจะได้เร่งหาเบาะแสหน่อย
รวมทั้งฝากความหวังนี่นี่คนที่เขาคิดว่า
น่าจะเป็นคนร้ายนะฮะที่เอามาลงเอาไว้ คือเขาก็หวังว่าเผื่อคนไทยที่อยู่นิวยอร์กจะช่วยกันคนไทยด้วยกันถ้ามี
แสนะติดต่อไปยังทนายของผู้เสียหายได้เลยนะครับก็จะเร่งนำตัวคนร้ายมา
ดำเนินคดีอีกทางหนึ่งนี่ฮะ
โอ้โห นี่ขนาดรูปภัณฑ์สันฐานชัดขนาดนี้
เดือนนิด แล้วก็ โอ้โห เดือนกว่าแล้ว
นี่ชัดมากนี่รูปนี้ชัดมาก แล้วแล้วดูมันโดดเข้ามา
มันไม่หยอดเหยิดอะไรเขาเลยนะ เดือดมากฮะขยับ